มามาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกันคนนี้

เห็นดิฉันเหรอไม่เห็นรูปแล้วแบบอุทานไง

ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยออกมาอวดความเซ็กซี่ลงนิตยสาร
ทำไมไม่เข้าใจว่าคนที่แบบลุคแบ๊วมันต้องมีของดีซ่อนอยู่เหรอ?
คุณลองแบ๊วดูไหมล่ะ ไม่น่าจะรอด
คุณผู้ชมค่ะหลักฐานที่อยู่เนี่ยก็บอกเลยว่า

คาโตคาโตลิปตานะจ๊ะนี่แหละอวดหุ่นสุดเซ็กซี่
ชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีดำ
โพสต์ท่าชนิดที่แบบส่วนเว้าส่วนนูนนะคุณนะ
โอ้โหแน่นมากเลยดิฉันไม่เรียกว่าส่วนเว้าส่วนโค้งแล้วล่ะ
ส่วนว้าวส่วนนูนชัดเจนสุดนี่ขนาดเขาบอกบางภาพ
เป็นการใช้แบบเทคนิคเล่นกับแสงแบบซิลูเอทใช่ไหม

สวดทรงองค์เอวเป๊ะปังอลังวังเวอร์ขนาดนี้นะคะ

ห่วงห้ามถือว่าเป็นการคืนกำไรให้หนุ่มแล้วกันนะจ๊ะ
หลังจากที่เคยสร้างเสียงฮือฮาจากการถ่ายแบบเซ็กซี่มาแล้ว
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองจ้า
ขอทำท่านี้ให้ดิฉันดูหน่อยเนี่ยยกขา